วันก่อนที่มีข่าวว่าแบบมีชาวอินเดียที่พี่อ่านข่าวไปวันนั้น

แล้วก็แบบว่าไปซื้อบริการตามชายหาดปรากฏไปเสร็จปุ๊บ

ผู้หญิงแล้วมันได้ผู้หญิงมีงู
แล้วก็นาฬิกาหายไป

ไปแจ้งความกลับมาปุ๊บนาฬิกาหายปั๊บ
ไปแจ้งความว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะเอาผิดใครไงโอเคนะ

ไปซื้อผู้หญิงตามชายหาด
ไปซื้อเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตกใจ พาไป

ถูกตกใจก็เลยไปแจ้งความ

ในระหว่างไปแจ้งความนาฬิกาก็เลย นาฬิกาก็หายไปด้วย
สงสาร ก็เลยวันนี้ตำรวจเขาเลยบอกเอาจริงนะ

แล้วมันก็เกิดเรื่องราวมามากมายเลยจริง

วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ท่องเที่ยวเนี่ยอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว

ระดมกำลังกวาดคัน

เหตุลักชิงทรัพย์นักท่องเที่ยวอะ
ก็อย่าไปเดินก็อย่าไปเดิน

ก็แบบกวดขันเลยชายหาดเมืองพัทยาตลอดแนวเลย
พอหญิงไทยที่มายืนคอยนักท่องเที่ยว

โอ้โห ก็ลงทะเลกันเลยลงทะเลไปอยู่ลงหาดอะเธออ้าวตำรวจถามเธอทำอะไร
มานั่งชมวิวมานั่งชมคลื่นอืมเนาะตำรวจอ้าวเธอ
ถ้าอย่าเพิ่งชมขึ้นชมวิวไปไปโรงพักกันก่อนไปโรงพักกันนิดนึงก่อน
นี่ใช่ไหมนี่ค่ะก็เลยชวนไปโรงพักได้สามสิบหกคนคุณ
ก็ตำรวจก็เน้นย้ำบอกเอาอย่างนี้ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่จับหรอก
แต่เพราะเขามาชมวิวอะ อ้าวแล้วทำไมทำไมลงเรือตรงนั้นล่ะ
เขามาชมทะเล แล้วมันมานั่งอยู่ในเรืออะไรน่ะ ฮะมันใช่เรื่องเหรอวะ
จะเล่นเรือมันอยู่บนทรายนั้นน่ะ ต้องมีพื้นที่ไง
นี่ที่นั่งจะรอน้ำขึ้นเต็มที่ไงพี่ นั่งไว้ อ๋อคือนั่งไว้ก่อน
ขอกวดขันแล้วกันเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวเพราะเนื่องจากมันเกิด
คือเหมือนกลุ่มนี้เขาก็เรียกร้องไงแม่ให้มันถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างนี้
ซึ่งโอเคไม่ใช่เขาบอกยุโรปก็มีใช่ไหมล่ะ อืม
เฉพาะในประเทศไทยแต่วันนี้เขาบอกให้มันถูกที่ถูกทางอะ
อืมคือให้ไปอยู่ถูกที่ถูกทางแต่ แต่อันนี้หนูว่าเขากังวลเรื่องของ
อาชญากรรม เพราะว่ามันก็เกิดเหตุการณ์มาบ่อยพอสม ใช่ไปทำอะไร
ที่มันมีคนแบบล้วงของหรือบางทีก็แบบไปเอาเขาไปต้มตุ๋นเอาไป
ทำไมเมื่อกี้รูปเมื่อกี้ขาเขาหายไปไหนอะ ไหนพี่ พี่หนุ่ม
ไอ้ลูกเมื่อกี้ดีมากถอยกลับมาดิ แต่ก็ไม่ได้จับนะ ขาไปไหนวะ
ไม่เขาบังป้ายทะเบียน พี่หนุ่มมาตกใจหมด อ๋อบังป้ายทะเบียนเลย
เดินลงมาจากรถ ไม่หันไปเห็นพอดีเอาขามันหายไปนี่
เกือบได้ไปลงอีกเพจแล้ว เกือบได้ไปลงเพจพวกจับโกดแล้วล่ะ เขาดูแต่ขา ใช่ นี่นี่นี่อ้าวโอเค สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม